วันนี้ตูนแล้วก็ทีมงาน เก้า คนละเก้า ก็ออกสตาร์ทวิ่งในเซตที่ สาม
เร็วกว่ากำหนดนะคะ เพราะว่าต้องการจะทำเวลาให้ถึงจุดพักที่
ด้วยระยะทาง สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร
โดยเป็นพื้นที่ที่เริ่มจากโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์จังหวัดนนทบุรี
ไปถึงสนามยิงปืนที่บางบัวทองแล้วค่ะ
ล่าสุดยอดบริจาคตอนนี้ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบสอง กว่าล้านบาทแล้วนะ คะ ค่ะ
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปเกาะติดโครงการวิ่งเก้าคนละเก้านี้นะคะ
จะรายงานสดมาจากสนามยิงปืนที่บางบัวทองค่ะเชิญเลยค่ะ

ครับผมต้องบอกเลยว่าจุดพักจุดที่สามหลังจากตูนบอดี้แลมนะครับ
วิ่งถึงจุดนี้เมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาแล้วครับ
มีประชาชนจำนวนมากออกมาให้การต้อนรับเยอะเลยทีเดียวครับ
จุดนี้คึกคักน่าดูครับนี่ครับเป็นบรรยากาศสดครับ
ที่ตูนบอดี้แลมเพิ่งวิ่งมาถึงนะครับ
ที่จะเห็นได้ว่าบรรยากาศนี่ฮะคนมารอให้กำลังใจตูนบริสแลม
และบนเวทีนะครับก็จะเห็นว่ามีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตเล็กนะครับ
เพื่อต้อนรับตูนบริสแลมนะครับ
มีการร้องเพลงของวงบอดี้แลมด้วย
นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับที่จุดพักสนามยิงปืนบางบัวทองครับ
โดยการวิ่งในเซตที่สามตูนบอดี้แลมนะครับ
ทีมงานเก้าคนละเก้าเริ่มวิ่งก่อนกำหนดหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จากจุดพักที่สองโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ
เพื่อทำเวลาวิ่งไปให้จบเซตที่สามบริเวณสนามยิงปืนบางบัวทองจุดนี้นะครับ
ด้วยระยะทาง สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร
และตลอดเส้นทางนะครับก็มีประชาชนออกมาให้กำลังใจตูนบอดี้แลมมากมายนะครับ
พร้อมร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
ขณะที่จุดพักจุดที่สามนี้นะครับของการวิ่งในเซตที่สามบริเวณสนามยิงปืนจุดนี้นี่เอง

ชนในพื้นที่มายืนรอร่วมบริจาคกันอย่างหนาแน่นนะครับ ซึ่งคาดว่าในวันนี้การวิ่งโครงการ เก้า คนละ เก้า ในพื้นที่จังหวัด
นนทบุรีแห่งนี้นะครับก่อนที่จะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีจะมียอดผู้มาร่วมบริจาคเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศน่าจะเกินหกร้อยล้านบาทครับ
และล่าสุดนะครับยอดบริจาคในขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบสามล้านบาทแล้วและยังเหลือการวิ่งอีกหนึ่งเซตสุดท้ายนะครับ
จากสนามยิงปืนบางบัวทองไปถึงแคนนอนบอลเมนูเฟเจอริ่งนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งเป็นที่พักจุดที่สี่นะครับก็อีกประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับก็จะสิ้นสุดการวิ่งในวันนี้นะครับ
และการวิ่งระยะทางรวมจากอำเภอเบตงจากจังหวัดยะลาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรแล้วครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่จุดพักจุดที่สามของโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
จาก ทีมข่าวนะครับก็ได้สอบถามกับ ทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้าก็ขอความร่วมมือนะครับว่า
ประชาชนที่รอให้กำลังใจตูนบอดี้แลมระหว่างทางนะครับก็พยายามอย่าเข้าขวางหรือว่าเข้าไปถ่ายรูปใกล้คุณตูนครับ
เนื่องจาก ตลอดเส้นทางที่วิ่งมาคุณตูนได้มีการล้มบ้างแล้วก็มีการบาดเจ็บที่ระหว่าง
ร่างกายอยู่ครับ ก็นี่เป็น การ ขอไปครับ พงศักดิ์การสุเกต
ข่าวทัศน์ทีวีรายงานสดจากสนามยิงปืนอำเภอบางบัวทอง